พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะที่วันนี้เขานัดรวมตัวกันเวลาประมาณสักห้าโมงเย็น

ผู้สื่อข่าวของเราก็ประจำอยู่ที่นั่นแล้วด้วยเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศสดจากการรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจากฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตเลยนะคะ

วันนี้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีผู้เข้าร่วมค่อนข้างบางตาภาพที่คุณ
คุณผู้ชมเห็นด้านหลังผมณขณะนี้จะเห็นนะครับว่ากลุ่มมวลชนนั้น
มีการใช้พื้นผิวฟุตบาทที่อยู่ตรงข้ามระหว่าง ห้างของ
เมเจอร์รังสิตแล้วก็ห้างของฟิลเจอร์ปาร์ครังสิตโดยอา
ใสเนี่ยครับพื้นผิวเกาะกลางแบบนี้นะครับตั้ง
เป็นเวทีชุมนุมโดยมีกลุ่มมวลชนนั้นนั่งอยู่บริเวณ
พื้นผิวของฟุตบาททั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาส่วนด้านขวา
มือคุณผู้ชมครับมีรั้วของตำรวจจราจรนั้นคอยบักกั้น
พื้นที่เอาไว้หนึ่งเลนที่ใกล้เคียงกับ
จุดพื้นที่ชุมนุมโดยมีทางตำรวจจราจรนั้นคอย
ดูแลความสะดวกด้านการจราจรอย่างเต็มที่เพราะ
กลัวว่าหากมีมวลชนมาเสริมนั้นอาจจะไปกระทบพื้นผิวการ
จราจรส่วนอื่นได้การชุมนุมในวันนี้คุณผู้ชมครับส่วนใหญ่นั้นเป็นการพูดถึง ในเรื่องของการ
นำทั้ง สี่ถึงห้า คนที่ได้รับ

ประกันประกันตัวนั้นก็ส่งเสียงดีใจแล้วก็ปรบไม้ปรบมือนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าพรุ่งนี้ถ้าหากมีการรวมตัวรวมกลุ่มของมวลชนเมื่อไหร่
จะไปร่วมการชุมนุมที่บริเวณที่นัดหมายไทยกรุงเทพมหานครทันทีนั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับการชุมนุมในวันนี้มีการขออนุญาตไปกับสถานีตำรวจภูทร
ประตูน้ำจุลาลงกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่เนื่องจากการขออนุญาตนั้นเป็นการขออนุญาตในส่วนของการชุมนุม
ไม่ใช่บริเวณตรงจุดนี้นะครับ
ทำให้ตำรวจนั้นมีการมาชี้แจงกับกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มแกนนำ
ว่าไม่สามารถที่จะให้จัดการชุมนุมบริเวณตรงจุดนี้ได้
และให้ยุติการชุมนุมในเวลาหนึ่งทุ่มตรงของวันนี้
แต่นี่เลยเวลามาประมาณเกือบสิบห้านาทีแล้วนะครับ
กลุ่มของมวลชนก็ยังคงมีการปราศัยอยู่
ไม่ได้มีการยุติการชุมนุมบริเวณนี้แต่อย่างใด
ผมได้พูดคุยกับแกนนำหลักที่มีการจัดการชุมนุมในวันนี้
ซึ่งกลุ่มแกนนำนั้นเป็นกลุ่มแกนนำของกลุ่มคนเสื้อแดง
คือแดงเก้าหน้าหกสิบสามนะครับ
รวมไปถึงกลุ่มภาคีเครือข่ายนักศึกษา
เขาบอกนะคะว่าบริเวณพื้นที่นี้จะมีการปักหลักค้างคืนไปเรื่อย
กว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะลาออกจากตำแหน่ง
เมื่อไหร่ที่พลเอกประยุทธ์ยังไม่ลาออก
ทางกลุ่มแกนนำที่อยู่บริเวณจุดนี้
ก็จะไม่ยุติการชุมนุมรวมถึง

รวมไปถึงลื้อเวทีอยู่บริเวณตรงจุดนี้แต่อย่างใด

ผู้ชุมนุมนั้นอยู่ทั้งสองฝากฝั่งของเวที
แต่บริเวณพื้นที่กลางนั้นยังคงหลงเหลงอยู่นะครับ

ยังมีกลุ่มของประชาชนคนทั่วไป
สัญจรผ่านไปมาบริเวณนี้
จุดนี้นั้นเป็นจุดที่จอดรถบัตรขนาดใหญ่
ที่เข้าสู่ต่างจังหวัดที่จากต่างจังหวัด

ทำให้กลุ่มมวลชนที่ลงจากรถมา

บกรถแท็กซี่ที่อยู่บริเวณจุดนี้
ทำให้อาจจะกระทบกับผิวการจราจรบ้าง
เป็นการชั่วคราวนั่นเองครับ

จะมีการที่จะยุติการชุมนุม

มีการปิดเวทีในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
โดยทางตำรวจนั้นอนุญาตให้ถึงแค่

แต่ยังไม่มีท่าทีในการดำเนินการ

ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตครับ